คุณผู้ชมครับภัยสำหรับผู้หญิงต้องระวังกันให้มาก
คือผู้หญิงคนนี้เขาก็พยายามระวังให้ถึงที่สุดแล้ว
แต่มันมาเกิดขึ้นกับตัวเขาเองนะครับ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คผู้หญิงคนหนึ่งโพสต์คลิป
แล้วพยายามที่จะผลักเธอเข้าไปในห้อง
ขณะที่อีกมือหนึ่งของชายคนนี้นะครับ
กำลังสไลด์หนอนช่วยตัวเอง

เกิดกับตัวเตือนภัยผู้หญิงเด้อ
ผู้เสียหายเล่าว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น
หลังจากกลับจากมหาวิทยาลัย

เดินป้วนเปี้ยนอยู่ที่หอพักแล้วดู

พยายามจะผลักผู้หญิงเข้าไปในห้องของเธอ

ก็คือช่วยตัวเองไปด้วยนะครับ
ฟังเสียงของนักศึกษาสาวคนนี้เล่าให้ฟังหน่อยครับ
คือหนูก็ขับรถมาจากเรียน
เสร็จปกติค่ะก็ขับรถเข้าหอ
แต่ว่าไม่คิดว่าจะมีคนตามมา
คือหนูจอดรถชายดังเก่านะคะ
ก็คือขับรถเข้ามาจอดเหมือนกัน
ในตัวหนูก็คิดว่า เขามาหาใครในหอหรือเปล่าอย่างนี้ค่ะ
ก็เดินขึ้นห้องปกติไม่ได้คิดอะไร
หนูก็เปิดประตู
หันหันมาเจอชายคนนี้ค่ะกำลังช่วยตัวเอง
แล้วก็พยายามที่จะเข้ามาในห้อง
หนูก็พยายามยื้อกับเขาไว้

แล้วก็ช่วยบอกว่าช่วยด้วย

เจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกัน

ยังมีคนที่บอกว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกัน

คนแรกเกิดขึ้นเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม

หลังจากที่นักศึกษาได้ไปซื้อของ

คนร้ายตามมาพยายามที่จะ

ดันประตูขืนเอาไว้นะครับแล้วก็โชคดีที่มีเพื่อนข้างห้อง

ก็เลยคนร้ายหลบหนีไปครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเกือบสามทุ่มครับ
หลังจากกลับจากการไปรับประทานอาหารกับเพื่อน

หันไปเห็นผู้ชายลักษณะท้วมผิวดำ

สูงประมาณสัก๑๗๐เซนติเมตรนะครับ
เข้ามาจอดบริเวณหน้าห้องข้างเคียง

เธอตกใจมากครับร้องตะโกนขอความช่วยเหลือจากคนในหอพัก
โรคจิตคนดังกล่าวก็ตกใจเหมือนกัน
รีบขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปครับ

บอกแต่งแบบนี้เสื้อคลุมสีน้ำตาล
กางเกงสีดำเป็นสามส่วนเนี่ยนะครับ

พากันเข้าแจ้งความที่สพเมืองอุบลราชธานี

ผู้เสียหายจึงอยากจะขอวิงวอน

เร่งรัดติดตามชายโรคจิตคนนี้

ให้ได้เพื่อจะให้เกิดความสบายใจ

ศึกษาสาวและผู้หญิงทุกคนที่ต้องอยู่หอพัก
แล้วก็เดินทางในเวลากลางคืนด้วยนะครับ
แล้วก็เธอก็มาร้องสื่อให้ช่วยกระตุ้นหน่อยนะครับ